แต่เอาเท่าที่เวลามีแล้วก็พอหอมปากหอมคอ

คือความจริงแล้วอาจจะมีคนถูกรางวัลใหญ่มากกว่านี้นะครับ

ต้องเป็นสองสามีภรรยาคู่นี้แล้ว

สองสามีภรรยาที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบ

ยังมีของแถมถูกเลขท้ายสองตัวอีกสี่สิบใบ

ภรรยานะครับอายุสี่สิบห้าปี
ชื่อนางวันนลีปัญญาสัย
ส่วนสามีชื่อนายสุรการสุรรณกุล

เป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลหนองว่า
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งที่ออกงวดเมื่อวานนี้หนึ่งพฤศจิกายน

เลขท้ายสองตัวห้าแปดเนี่ยถูกอีกสี่สิบใบ

คือสองสามีภรรยาคู่นี้บอกว่า
ก่อนที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ

บนเอาไว้ที่อนุสวรีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม

ว่าถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดนี้

ก็จะนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินที่กองสลากทันทีนะครับ

ที่วัดสองแห่งตามที่ตั้งใจเอาไว้ บนไว้เท่าไหร่ลูก บนไว้แค่หาแสนมาสิเมตรพระนี่นะครับค่าพระนั้นทุนบ่สร้างต่อกับสิมาวัดบ้านเจ้าของกับวัด บ้านน้องเหีย
บ้านคำบอนกับบ้าน เลยจากนั้นคือจะไปฝากประจำวันสองคนมีภรรยา คำบอนบ้านน้องเฮีย บนกับกรมหลวงประจักษ์ก็คือวิ่ง ถ้าลูกถือไอ้ถือไอ้รางวัลที่หนึ่งลูกจะให้แฟนลูกมาวิ่งยี่สิบรอบ ไม่ใช่ลูกค่ะ ยี่สิบ แล้วผมก็ยอมรับว่าโอเค ถ้าถืออีหลีถ้าสองร้อยก็เอา
ทีแรกแฟนบอกฝ่ายภรรยาบอกจะวิ่งสองร้อยรอบ

เดี๋ยวตายพอดี สองร้อย รอบไม่ไหว
เลยต่อรองมาเป็นยี่สิบรอบ

ถ้าวิ่งสองร้อยรอบป่านี้ไม่รู้อาจจะเก้าร้อยล้านไปแล้ว
คุณภาคภูมิบอกว่า สองร้อย รอบก็วิ่งค่ะ

ปกติสองสามีภรรยาคู่นี้ชอบซื้อลอตเตอรี่ครับ

ซื้อนะเป็นเงินนะหนึ่งถึงสองแสนบาท

เคยถูกลอตเตอรี่แปดงวดติดต่อกัน
เคยได้เงินรางวัลสูงสุดเท่าที่เคยได้

แต่ว่างวดนั้นก็ลงทุนซื้อลอตเตอรี่ไปสามแสน
ก่อนหน้านี้ก็มาทำธุระที่กรุงเทพ
แล้วดูข่าวรถตู้เกิดอุบัติเหตุ
คลอกผู้โดยสารเสียชีวิตไปเก้าศพ
เห็นเลขทะเบียนรถลงท้าย๘๔
ก็เลยโทรศัพท์ซื้อลอตเตอรี่กับพ่อค้าที่ซื้อประจำ
กลับไปถึงอุดรก็ไปรับลอตเตอรี่

จนพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะฮะอ่า

เรื่องเล็กฮะยังไม่ได้จ่ายเงินแค่ค่าลอตเตอรี่ไม่เท่าไหร่เนี่ย